มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ครับ ประกาศราชกิจจานุเบกษา
สามารถใช้สิทธิ์ สามสิบ บาท รักษาโรคโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะครับ
ฉะนั้นผู้ป่วยทุกท่านน่าจะเบาใจในเรื่องค่าใช้จ่าย
ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับส่วนในประเทศไทยวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น
หนึ่งร้อยสาม คนครับ สะสมรวม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน
เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สี่ ศพ สะสมรวม สิบเก้า ศพแล้วนะครับ
จังหวัดที่น่าห่วงที่สุดคือจังหวัดภูเก็ตนะครับ ถึงแม้ตัวเลขผู้ป่วยจะน้อยกว่ากรุงเทพ
แต่อัตราเฉลี่ยผู้ป่วยต่อประชากรแสนคนกลับมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงกว่า
ตอนนี้กลุ่มอายุที่มีความสุ่มเสี่ยงจะติดเชื้อ คือคนในวัย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี
สาเหตุเพราะคนกลุ่มนี้นะครับมีการเดินทางไปพบปะสังสรรค์เป็นจำนวนมาก
ซึ่งถือเป็นกลุ่มเสี่ยงและทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายได้นะครับ
ขณะที่การป้องกันเชื้อโรคจากต่างประเทศกับนโยบายการชะลอคนไทยและต่างชาติ
ตอนนี้พบว่ามีคณะจากต่างประเทศ สาม คณะได้ขออนุญาตเข้าประเทศมาก่อน
ซึ่งทางการจะจัดพื้นที่กักกันให้นะครับ ก็ต้องขอบอกกับ
คนไทยที่อยู่ในประเทศด้วยเหมือนกันว่าเขาก็เป็นญาติเรา
ลูกหลานเราซึ่งจะต้องมีการดูแลพวกเขา อย่าไปสร้างความรังเกียจละงอนแต่อย่างใดนะครับ
เน้นย้ำว่าเป็นการห้ามบุคคลทุกคนทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถาน
จนถึงนาทีนี้วันนี้ ประเทศไทยยังไม่ได้ปิดประเทศ
แต่เราก็ได้เข้มงวดและเคร่งครัดดังนี้ครับ
คนไทยที่อยู่นอกประเทศยังสามารถกลับเข้ามาในประเทศไทยได้
เพราะเป็นสิทธิตามกฎหมาย
และเราก็ได้อนุญาตให้แก่กลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่กำลังจะเดินทางเข้ามาอยู่แล้ว

การขนส่งสินค้าไม่ว่าจะส่งสินค้าไทยออกไปนอกประเทศ
หรือการขนส่งสินค้าจากต่างประเทศทั่วโลกเข้ามาในประเทศไทย
โดยผ่านทาง เครื่องบินยังทำได้อยู่ตามปกติ

และในจำนวนนี้เฉพาะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว
มีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน คนแล้วนะครับ

แต่ที่ยังน่ากังวลมากไปกว่านั้นคือ
สถานการณ์การแพร่ระบาดยังทำให้ชาวอเมริกันตกงานไปแล้วมากกว่า หกจุดหก ล้านคน
โดยตัวเลขผู้ขอเข้ารับเงินสวัสดิการของรัฐรายสัปดาห์สูงถึง หกจุดหก ล้านคน
ทำลายสถิติที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา
เมื่อสัปดาห์ก่อนลงอย่างราบคาบเลยนะครับ
ขณะที่สถานการณ์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง สองร้อยสามสิบห้า คนในวันเดียว
ยอดรวมสะสมตอนนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหกร้อย กว่าคน
จากชาวญี่ปุ่นเองที่เรียกร้องให้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นในประเทศ

มีสาเหตุสำคัญมาจากการที่บริษัทในญี่ปุ่น
ยังคงไม่ยินยอมให้พนักงานสามารถทำงานที่บ้านได้นะครับ
เนื่องจากญี่ปุ่นนะครับมีวัฒนธรรมการทำงานหนักเกินเวลา
และวัฒนธรรมการทำงานแบบต้องเผชิญหน้าและต้องสังสรรค์หลังเลิกงานกันอยู่
และอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญคือจากการสำรวจของรัฐบาลญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบ
พบว่าบริษัททั่วประเทศถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงไม่มีระบบที่จะทำให้พนักงานสามารถทำงานที่บ้านได้
ฉะนั้นหากยังคงไม่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อนำไปสู่การชัตดาวน์ภาคธุรกิจ
โดยเฉพาะที่กรุงโตเกียวยังคงพบเห็นคนอัดแน่นในขบวนรถไฟช่วงชั่วโมงเร่งด่วน
อย่างไรก็ดี เสียงเรียกร้องดังกล่าวยังคงไม่ได้รับการขานรับจากรัฐบาลญี่ปุ่น
หนำซ้ำนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะยังได้งัดมาตรการ
ที่เรียกกันว่านโยบาย Abenomics มาใช้ คือการแจกหน้ากากอนามัย สอง ชิ้นต่อครอบครัว
พื่อหวังหลีกเลี่ยงการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศด้วย
ท่ามกลางความวิตกกังวลว่าทั้งกำลังคนและเครื่องมือทางการแพทย์
อาจจะไม่เพียงพอต่อการรองรับการแพร่ระบาดในญี่ปุ่น
ปิดท้ายวันนี้เราไปชมภาพประทับใจกันอีกครั้งครับ
ได้ทำคลิปแสดงความขอบคุณและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ของอังกฤษ
ที่ตอนนี้กำลังทำงาน อย่างหนัก เลยนะครับ เพื่อ ต่อสู้กับ โรค โควิด สิบเก้า And we salute each and every one of you.
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันของอังกฤษนะครับ
ที่กำลังป่วยโรคโควิด สิบเก้า ยังได้แสดงความเข้มแข็ง
โดยการออกมายืนหน้าบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่ง
เพื่อปรบมือแสดงความขอบคุณคณะแพทย์ของอังกฤษด้วยเช่นกันนะครับ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง
เว็บไซต์ Facebook และ Instagram นะครับ